พี่ตูนเนี่ยเมื่อวานก็วิ่งขึ้นเขาลงเนินเหมือนกัน
ลักษณะของพี่ตูนก็ค่อนข้างจะอ่อนล้าเหมือนกันนะเมื่อวาน
แต่ด้วยอากาศที่ตอนเช้าอาจจะเย็นตอนสายก็มีแดดอ่อน
กลางวันก็ยังมีลมเย็นอยู่นะครับก็ทำให้การวิ่งค่อนข้างสบายหน่อย
เช้าวันนี้พี่ตูนก็ออกวิ่งแต่เช้าเหมือนเดิม
จบไปแล้วสำหรับเซตแรกจบเซตแรกไปแล้วนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราย้อนดูกันหน่อยว่าตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาพี่ตูนและคณะเนี่ย

เริ่มต้นเวลาเดิมแล้วครับตีสามยี่สิบนาที
ก็สตาร์ทจากบริเวณสวนอาหารบ้านพลอยอำเภอจังหวัดลำปางนะครับ
ไปจบจุดเช็คพอยต์แรกที่บริเวณหมวดทางหลวงบ้านเสด็จ
ระยะทางสำหรับเซตแรกนี้ก็วิ่งเยอะหน่อยนะครับ ยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตร
ถามว่าสภาพอากาศหนาวไหมหนาวสิครับ
อุณหภูมิสิบองศาเซลเซียสแล้วก็มีลมพัดแรงตลอดเวลาเลย
เห็นว่าพี่ตูนวันนี้สวมเสื้อแขนยาว
แล้วก็เป็นสภาพของเสื้อกันลมด้วยเมื่อวานนี้เสื้อกันลมก็
ก็สวมแต่เป็นแขนสั้น
บางท่านก็มีผ้าปิดหูปิดอะไรเลยแล้วก็มีนี่
เขาก็มาร้องเพลงกันต้อนรับเหมือนกันนะฮะร้องเพลงกันต้อนรับนะครับ
ร่วมกับชาวลำปางแล้วก็ผู้บริหารของห้างดังกล่าวด้วยนะครับ
อกจากนี้พี่ตูนยังได้วิ่งข้ามถนนไปยังถนนคู่ขนาน
หน้าห้างเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง
หลังมีคนบอกว่ามีคุณยายทองอยู่สรรประสิทธิ์

มานั่งรถเข็นรออยู่ริมถนน

พี่ตูนกำลังเดินข้ามถนนไปเนี่ยค่ะ

คุณยายทองอยู่ท่านอายุเยอะแล้วนะครับ
แล้วก็ผมว่าท่านยังแข็งแรงอยู่นะดูสิ
ยังแข็งแรงยังยกมือจับพี่ตูนได้
ยิ้มแล้วเหมือนลักษณะกอดกัน
แล้วก็พี่ตูนก็ไหว้คุณยายนะครับ

คือคุณยายยังแข็งแรงมากดูจากท่าโบกมือเมื่อสักครู่นี้

แล้วคุณยายก็มาตากอากาศหนาวตั้งแต่เช้านะฮะ

ยังที่หน้าค่ายสุรสักมนตรี
ก็มีทหารแล้วก็พยาบาลโรงพยาบาลค่ายสุรสักมนตรี

ธรรมาดาแต่ก่อนที่ก็มี๔สเซตใช่มั๊ย
เพราะว่าพรุ่งนี้ ยี่สิบ ธันวาคม พี่ตูนและคณะจะพักการวิ่ง หนึ่ง วัน

พอเราได้ยินว่าพี่ตูนจะพักเราดีใจอยากให้พัก
เพราะว่าก่อนที่เขาจะพักเขาก็นี่แหละค่ะตรากตรำวิ่งมาหลายเซตหลายกิโล
ใช่นะครับระยะทางก็จะเหลืออีกประมาณสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้น
ถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจุดหมายปลายทางนะครับ